คุณผู้ชมตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมาก่อไฟหุงข้าวกันนอกบ้านใช่ไหม
ทีนี้จู่มันเกิดเหตุการณ์ไอ้ตรงจุดที่เคยก่อไฟหุงข้าว
มันบึ้มขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหม
มีคนเอาระเบิดปิงปองไปฝังไว้อยู่ตรงนี้
อุ้ยแล้วมันระเบิดขึ้นมานี่เฉียดผ่านหน้าไปนิดเดียวเองนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าผมเกือบตายนะเกิดอะไรขึ้น
ไปบาดหมางอะไรกับใครหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ตำบลทัพไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วนะคะ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาเอาเรื่องนี้มาบอกกับผู้สื่อข่าว
แล้วพานักข่าวไปดูเลยคุณนักข่าวถ่ายไปเลย
ตรงนี้นั่นแหละที่มันมีระเบิดบึ้มขึ้นมา
คนที่พานักข่าวมาดูเนี่ยนะคือคุณลุงสุวิทย์มากทองค่ะ
ซึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมมาก่อไฟหุงข้าวตรงนี้
จริงผมทำเป็นประจำอยู่แล้วแต่จู่เนี่ยบึ้ม
มันระเบิดดังจนผมหูดับไปเลยแล้วก็ชี้ดูสิคะ
ร่องรอยความเสียหายต่างต่างที่มันเกิดขึ้นข้าวของเนี่ย
มันแตกเสียหายกระจายอยู่แบบนี้แล้วคิดดูสิตัวของลุงสุวิทย์เนี่ยนะ
อยู่ห่างจากจุดระเบิดแค่สามเมตรสามเมตรเดินกี่ก้าวเองคุณผู้ชม
พวกเศษหินสะเก็ดหินกระเด็นผ่านหน้าลุงตกใจมากเลยค่ะ
ต้มข้าวให้หมาแล้วก็ต้มน้ำกาแฟกินที่นี่ ครับ แล้วมีชิ้นส่วนที่ว่ามันระเบิดขึ้นมา
ผมอธิษฐานไม่ได้ว่าจะเป็นระเบิดหรือว่าจะเป็นปิงปองอะไรเนาะ
ทำให้สะเก็ดหินหม้อข้าวกระจาย อุปกรณ์เนี่ยทั้งมองมองเห็นเนี่ยคือกระติกกระจายทั้งหมด
ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ครับ ผมมานั่งนี่สะเก็ดไปทั่วหมดเลยครับ อีกชิ้นนึงก็ไปอยู่บนเตียง
คนก็นั่งบนเตียงคนหนึ่งหลาน โอ้ยลุงสุวิทย์เล่าให้ฟังเป็นฉากๆเลย
ต้มข้าวให้หมาอยู่หน่อสะเก็ดอะไรทุกอย่างมันกระจัดกระจายเนี่ย
ลุงน่ะนั่งอยู่ตรงเนี้ยชี้ให้ดูเนี่ยนะคะทีนี้พอตำรวจมาตรวจสอบแล้วเนี่ย
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นระเบิดปิงปองนะเอามาฝังเอาไว้เหมือนกับจะข่มขู่ให้กลัว
เลยถามไงลุงสุวิทย์ถามจริงลุงเคยไปมีเรื่องอะไรกับใครมาป่ะเนี่ย
หมั่นไส้หรือเปล่าลุงสุวิทย์ก็นึกนะเอ๊ะมันก็มีนะคุณตำรวจ
เคยมีผู้นำหมู่บ้านคนนึงเนี่ยเขาเอาที่ดินของลุงเนี่ย
ขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ไม่ได้บังคับใช้กฎหมาย
แล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องฟ้องร้องเรื่องอยู่ที่ศาลจังหวัดสะแก้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันไงเออแล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ
เมื่อวันที่สิบสี่มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านคนนึงนะ
มาดูหมินลุงสุวิทย์ก็ใช้คำพูดเหมือนกับอาฆาตมาตร้าย
มุ่งจะเอาชีวิตนั่นแหละซึ่งไอ้เรื่องนั้นน่ะนี่ลุงสุวิทย์เขาเอาให้ดูว่า
เขาลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วด้วย

ก็ขอให้ตำรวจจับคนที่เอาระเบิดมาฝังอยู่ตรงนี้มาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดภาวะนะคะ